ที่มีการพบศพลอยน้ำอยู่

พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตนะเจอเพิ่ม

บวรมงคลแล้วก็ท่าน้ำวัดโพด้วยครับ

ไปเจอร่างผู้เสียชีวิตลอยน้ำมา
ติดอยู่ท่าน้ำหลังวัดลาดบัวขาว

ศพปริศนานี้เป็นผู้ชายนะ

ตั้งแต่หัวไปจนถึงราวนมครับ

คือท่อนแขนขวาลอยติดอยู่

ไปเจอลอยอยู่บริเวณท่าเรือวัดโพ
เขตพระนครคาดว่าเป็นชิ้นส่วนเดียว

อายุสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี
ศีรษะล้านผมหงอกขาว

บอกว่าตอนที่เขาพบศพนะ
เขามาผูกเปรย์นอนเล่นที่สารา

ค่ะ ผูกเปครับ ใช่ครับ แล้วไปยืนอยู่ไอ้ริมริมเนี่ยริม ครับ แล้วมันมันเหมือนมีอะไร ผูกเปนอนที่ศาลานี้เหรอ บันได
มาดึงตาไปดูก็เลยหันไปมองครับก็มองตั้งนานแล้วก็เลยเดินเดินเดินไปดูว่าใช่

จะโดนใบพัดเรือขนาดใหญ่

ถ้ามีใครที่เห็นว่า
ญาติหายตัวไปศูนย์หายไป

สนปากคลองศาลแล้วก็ที่แผนกนิติ

พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลต่อไปนะครับ